ดูเรื่องของการพิสูจน์กุฏิเฮียนกันหน่อย
ที่จังหวัดระยองนะคะทั้งพระทั้งชาวบ้าน
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าอาวาสเลยนะหรือพระลูกศิษย์

เพราะว่ากุฏิแห่งหนึ่งเนี่ยเฮียนได้ยินเสียงคนเหมือนลากเท้าในช่วงกลางดึก
ก็เลยให้หมอปราบนะคะก็คือหมอปลามือปราบสัมภเวสีเนี่ย
ไปดูหน่อยนะคะว่าตกลงแล้วเป็นเรื่องอะไรกันแน่นะคะ
เรื่องนี้ไปดูกันเป็นความเชื่อของชาวบ้านในตำบลห้วยโป่ง

เล่าลือกันล่ะค่ะบอกว่า
ในกุฏิไม้ภายในวัดซอยคิรีมีคนเห็นวิญญาณบ่อยครั้ง
พระเนรไม่กล้าจำวัดปล่อยให้เป็นกุฏิร้างเป็นที่เก็บของ
หมอปลาหรือว่านายจีรพันธ์เพชรขาวเจ้าของฉายามือปราบสัมภเวสี
ก็เดินทางไปพิสูจน์วิญญาณบนกุฏิวัดนี่แหละค่ะ
ชาวบ้านก็รอดูจำนวนมาก
หมอปลาพูดคุยกับพระบุญรอดพระลูกวัด
ก็เล่าให้ฟังถึงประสบการณ์ขนหัวลุกบอกว่า
ทั้งพระบุญรอดเองและพระรูปอื่น
ก็เคยได้ยินเสียงคล้ายเหมือนคนลากเท้าบนกุฏิช่วงดึก

พอไปเปิดประตูดูก็ไม่เจออะไร
และทุกครั้งที่ได้ยินเสียงก็มีเสียงหมาหอนตามมาทุกครั้ง
แม้แต่เจ้าอาวาสรูปก่อนเนี่ยก็ไม่เคยเชื่อเรื่องนี้นะคะ

พอเมื่อเข้าไปแล้ว
ต่อมาก็ลาออกจากการเป็นเจ้าอาวาสเลย
ออกไปจากวัดโดยไม่ทราบสาเหตุเลย
ก็เป็นเหตุการณ์ที่แต่ละพระแต่ละรูปได้เจอมานะคะ
แม้แต่กลางวันค่ะมีเด็กวัดเคยได้ยินเสียงเดินลากโซ่ตรวน

ด้านพระพีรพัฒน์ฐานกโลรองเจ้าอาวาส
บอกว่าบางคนก็อ้างเห็นวิญญาณบนกุฏิ

อยู่ที่ใครจะพบจะเจอเท่านั้น
พอหมอปลาได้พูดคุยกับทุกคนแล้ว
แต่นายวัญชัยเรืองแจ้งกรรมการวัดอ้างว่า

ก็เลยยอมให้ตรวจสอบแค่ระเบียงด้านหน้ากุฏิ

เขาก็อยากจะทราบข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้น
แต่หมอปลาก็ขึ้นไปที่ระเบียงกุฏินะคะ
ลงมาบอกว่าเมื่อทางวัดไม่ให้ตรวจด้านใน

ก็รับรู้ได้ว่ามีวิญญาณอาศัยอยู่
แต่ไม่ขอพูดมากไปกว่านี้
เพราะว่าวัดกับผีแยกกันไม่ออกอยู่แล้ว

เมื่อก่อนมันเป็นของเจ้าของบ้านหลังหนึ่ง

ลูกหลานเขาก็เลยเอาไม้มาบริจาคให้กับวัด

แต่ทีนี้พอคนมาเจอแบบนี้ก็เลย
ว่ามันเป็นความเชื่อมันเกี่ยวยงกันหรือเปล่า

อยู่ในวัดแท้นะฮะ